ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นลมหมดสติไป
กว่าจะมีคนไปเจอก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สพบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

หลังจากมีคนแจ้งว่าพบบุคคลเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำของโรงเรียน
บ้านโคกศรีนะฮะตำบลขุนทอง
อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็มีการประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดปูใหญ่
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตขุนทอง

ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบสอง ปี
คือนายนิรันดิ์การงานนะครับ
เป็นชาวบ้านโคกศรีตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่นี่แหละ

ลักษณะคล้ายกับคนนั่งขับถ่ายอยู่
เมืองต้นก็ยังไม่ทราบสาเหตุของการเสียชีวิต
แต่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน

พบว่าทางญาตินั้นได้มีการไปลงบันทึกประจำวัน
แจ้งคนหายเอาไว้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเดินทางไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง

เลือกตั้งเนี่ยอยู่ในโรงเรียนโคกศรีที่นี่แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ
มีอาการท้องเสียเข้าไปปลดทุกข์ในห้องน้ำ
หลังจากนั้นน่าจะมีอาการวูบหมดสติจากโรคประจำตัว

แล้วก็อยู่ในห้องน้ำตั้งแต่วันนั้นเลยนะฮะ
ซึ่งในตอนนั้นเป็นช่วงปิดภาคเรียนพอดี
ไม่มีคนเข้าไปกว่าจะมีคนไปเจอก็พบว่ากลายเป็นศพไปแล้วนะครับ
ทางนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ให้กู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิต
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

ก่อนส่งให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ